สำหรับยอดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะ นับเฉพาะที่ติดเชื้อในประเทศมี สามสิบเก้า รายด้วยกันนะคะ
แต่ในกลุ่ม สามสิบเก้า รายเนี่ยเขาแบ่งกระจาย ตอนนี้ใช้คำว่ากระจายได้แล้วนะคะ
กระจายออกไปอยู่ใน ยี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศไทย หนึ่งใน ยี่สิบห้า คือจังหวัดอุตรดิตถ์
เมื่อวานนี้อุตรดิตถ์แถลงไปบอกติดเชื้อหนึ่งนะคะเป็นแม่ค้าขายอาหารทะเล
วันนี้มาอีกแล้วค่ะบวกบวกอีกหนึ่งนะคะ
อุตรดิษฐ์มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า สองรายด้วยกันนะคะและเป็นแม่ค้าขายอาหารทะเล
เหมือนกันเลยค่ะซึ่งวันนี้เองนะคะในผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับนายแพทย์เกษม
ตั้งเกษมสำราญสาธารณสุขจังหวัดแถลงข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
เนื่องจากพบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งรายเป็นผู้หญิงอายุสามสิบเจ็ดปี
เปิดร้านขายอาหารทะเลอยู่อำเภอน้ำปาดค่ะ
ร้านอาหารขออภัยนะคะ
จำหน่ายอาหารทะเลของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อยู่กลางชุมชน
เป็นร้านจำหน่ายแบบเดียว
ส่วนสามีผลเลือดออกมาแล้วไม่ติดเชื้อค่ะ
อกจากนี้บุคคลที่ใกล้ชิดลูกน้องญาติพี่น้องรวมสิบเอ็ดคน
ส่งผลเลือดไปทำการตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
จังหวัดพิษณุโลกคาดว่าเย็นนี้น่าจะทราบผลเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่สองของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ

ทุ่มสิบห้าธันวาคมไปรับอาหารทะเลที่สมุทรสาคร
กลับมาถึงอำเภอน้ำปาดช่วงเก้าโมงของอีกวันหนึ่งค่ะ
วันที่ สิบหก ธันวาคม เพื่อขายอาหารทะเลที่บ้านพี่สาวนะคะ
จากนั้น สิบเจ็ด ธันวาคมนำอาหารทะเลไปตระเวนขายพื้นที่
อำเภอบ้านโคกและอำเภอน้ำปาด
วันถัดมาค่ะสิบแปดตุลาคมไปธนาคารไปธนาคาร
สินสาขาน้ำปาดนะคะ ฟังให้ดีนะคะ ใครที่ไปธนาคารออมสินสาขาน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ สิบแปด ธันวาคม

ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเดินทางไปขอตรวจที่โรงพยาบาลน้ำปาดค่ะ
เนื่องจากตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเคยไปตลาดสมุทรสาครมา
ผลออกมาสามทุ่มติดโควิดสิบเก้า
ค่ะผู้ว่ายืนยันตอนนี้ยังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์จังหวัดหรือปิดหมู่บ้านนะคะ
มีเพียงการปิดสถานที่ที่พบผู้ป่วย
ส่วนงานปีใหม่ให้งดกิจกรรมผับบาคาราโอเกะ
ร้านอาหารต่างยังสามารถเปิดได้ตามปกติ
แต่ต้องเข้มงวดเรื่องมาตรการนะคะ
ส่วนจังหวัดที่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ
พิจิตรนายรังสรรตันเจริญ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายแพทย์กมล
กัญญาประสิทธิ์สาธารณสุขจังหวัดแถลงข่าวค่ะ
จังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดที่พบผู้ป่วยติดเชื้อ
แต่เป็นแรงงานต่างด้าว
มีจำนวนสามรายด้วยกันนะคะตอนนี้แพทย์ดูแลอยู่
พร้อมนำผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ใกล้ชิดทั้งสามรายนี้ไปกักตัว สิบสี่ วันค่ะ
นายแพทย์กมลเปิดเผยว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้เป็นแรงงานต่างด้าว
ไลน์ก็คือไปทำพาสปอร์ตที่สมุทรสาครเมื่อสิบสี่ธันวาคม
หลังจากทราบข้อมูลนำตัวแรงงานต่างด้าวและผู้ที่เกี่ยวข้องมาตรวจหาเชื้อ
พบสามรายติดเชื้อนะคะเขาทำงานในฟาร์มหมูและโรงศรี
เป็นสถานที่ปิดมีที่พักอาศัยเป็นสัตว์เป็นส่วน
ทำให้ลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อสู่ผู้อื่น
แต่อย่างไรก็ตามคนที่ใกล้ชิดนะคะตอนนี้เอาไปกักตัวค่ะ

การเดินทางไปซื้ออาหารทะเลนะคะจากสมุทรสาคร
เจ้าหน้าที่นำตัวมาตรวจหาโควิดสิบเก้าตอนนี้รอผลอยู่นะคะ
ส่วนมาตรการเชิงรุกทางจังหวัดเอง
ออกมาตรการห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวออกนอกพื้นที่ค่ะ
ใครอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นเลยห้ามขยับนะคะ
และห้ามแรงงานต่างด้าวจังหวัดอื่นเข้ามาเช่นเดียวกัน
ถ้าฝ่าฝืนมีความผิดนะคะจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ไปดูที่ขอนแก่นกับบุรีรำกันบ้างนะคะ
ที่บุรีรำเองเนี่ยชาวบ้านเขาแห่ไปตรวจโควิดสิบเก้ากันใหญ่เลย

ตอนนี้โรงพยาบาลนี่แน่นกันหมดเลยนะคะ
ส่วนที่ขอนแก่นค่ะหลังจากที่พบสาวขอนแก่นติดโควิด สิบเก้า

บุคคลในครอบครัวแล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งรถทัวร์

ว่ามีผู้ป่วยติดโควิดสิบเก้ารายใหม่ของขอนแก่น
เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่เดินทางไปทำงานที่สมุทรสาคร
ตรวจพบยืนยันติดเชื้อแล้วก็เข้ารับการรักษา
ที่โรงพยาบาลขอนแก่นตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมแล้วนะคะ
ตอนนี้ทีมสอบสวนโรคก็ตรวจสอบเส้นทาง
แล้วก็ไทม์ไลน์ของหญิงสาวรายนี้
ก็ได้ความชัดเจนกับรายละเอียดมาค่อนข้างครบถ้วนแล้วค่ะ
ซึ่งผู้ที่ใกล้ชิดโดยเฉพาะญาติที่ไปรับผู้ป่วย
จากบขศสามขอนแก่นมาส่งที่โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ย
ตอนนี้ก็กักตัวตามขั้นตอนทางสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ
ผู้โดยสารคนไหนที่เดินทางไปเที่ยวรถบริษัทเอกชน
ในเที่ยวเวลาสิบเอ็ดโมงถึงบขศขอนแก่น
ถึงเวลาห้าโมงห้าสิบห้านาทีในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ขอให้รีบมารายงานตัวกับทางเจ้าหน้าที่
แล้วก็มาตรวจคัดกรองรวมถึงประสานบริษัทรถโดยสาร
ให้พนักงานประจำรถทุกคันเข้าตรวจคัดกรองด้วยเหมือนกันนะคะ
ย้ำอีกครั้งนะคะ ผู้โดยสารคนไหนนะที่ขึ้นบขสขอนแก่นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
เที่ยวเวลาสิบเอ็ดโมงถึงขอนแก่นห้าโมงห้าสิบห้านาที
ไปตรวจแล้วก็ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำค่ะพาไปดูที่โรงพยาบาลลำปลายมาตร
ประชาชนแน่นโรงพยาบาลเลยนะคะเพราะว่าหลังจากที่สาธารณสุขประกาศไป
ว่าใครเคยสัมผัสและใกล้ชิดกับพ่อค้าอาหารทะเลที่ตลาดสดลำปลายมาตรบุรีรัม
ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยให้มาตรวจคือที่บุรีรำเนี่ยมีพ่อค้าอาหารทะเลวัยห้าสิบเจ็ดปี
เขาเป็นชาวอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาไปติดโควิดสิบเก้าจากสมุทรสาครเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เอาอาหารทะเลมาจำหน่ายหลายพื้นที่หนึ่งในนั้นคือตลาดสดอำเภอลำปลายมาศ
จังหวัดบุรีรำเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการปิดตลาดหนึ่งวันแล้วก็มีการฉีดล้างพ่นยาฆ่าเชื้อโรคทั่วบริเวณแล้ว
ออภัยปิดตลาดสามวันนะคะ ก็ยังได้ประกาศบอกว่าใครที่เป็นบุคคลเสี่ยง
เคยไปซื้ออาหารกับพ่อค้ารายนี้เนี่ยให้มาตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลลำปลายมาศกันนะ
มีแม่ค้าที่ตลาดสดมาลงชื่อขอตรวจเนี่ยสองร้อยคนค่ะหลังจากนั้นนะคะ
ประชาชนที่เคยเข้าไปไปซื้ออาหารทะเลในตลาดแห่งนี้เนี่ยไม่รู้หรอกว่าซื้อกับพ่อค้าคนนี้หรือเปล่า
แต่ว่าปกติมาซื้ออาหารตลาดนี้มาบ่อยมาในช่วงเวลาที่เหมือนกับจะเป็นช่วงเวลาเสี่ยง
ก็แห่กันมาหมดเลยนะคะเข้ามาตรวจขอตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ตอนนี้จุดตรวจก็เลยอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่ามีประชาชนมารับบริการเนี่ยเกินกว่าสามร้อยคนค่ะ
นายแพทย์วิทิตสริตดีชัยกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่า
จำนวนผู้เข้ามาขอตรวจเพิ่มขึ้นจากที่ลงชื่อเอาไว้ก็เลยต้องมีการขอตู้ตรวจจากโรงพยาบาลนางรองมาเพิ่ม
จะได้รวดเร็วยิ่งขึ้นผลการตรวจเนี่ยก็จะออกมาเป็นช่วงช่วงนะคะ
ถ้าใครได้รับการตรวจก่อนบ่ายโมงก็จะได้รับผลตอนเย็นแต่ถ้าตรวจหลังจากบ่ายโมงเป็นต้นไป
ก็จะได้รับผลตอนดึกหน่อยหรือไม่ก็เช้าในวันถัดไปก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจ
ถึงสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะได้ไม่ตื่นตระหนกกันจนเกินไป
แล้วก็อยากให้ทุกคนป้องกันตัวเองถึงจะสามารถช่วยป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้อย่างเต็มที่
ดูการทำงานของแต่ละจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อนะคะรวมถึงจังหวัดที่สงสัย
ชาวบ้านเขาสงสัยว่าตัวเองจะติดเชื้อหรือเปล่าไม่มั่นใจ
อย่างบุรีรำเนี่ยนะคะเขาก็ไปตรวจกันเยอะทีนี้เรามาดูมาดูตัวเลขชัดๆจากสบ คซึ่งมีการแถลงกันหน่อยนะคะ อา
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคค่ะรายงานสถานการณ์ติดเชื้อนะคะโควิด สิบเก้า
วันนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่สิบหก รายค่ะ แบ่งเป็นผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ
และเข้ามาสถานกักกันโรคของรัฐ เจ็ด ราย ติดเชื้อในประเทศ สามสิบเก้า ราย
ในจำนวนนี้นะคะในจำนวนสามสิบเก้าเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครถึงสามสิบเอ็ดราย
ก็คือรายที่ แปด จนถึง สามสิบแปด ส่วนมากเลยมาจาก ใช่ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ไปดูผู้ติดเชื้อในประเทศ สามสิบเก้า รายนะคะ แจกแจงรายละเอียดแบบนี้กันหน่อยนะคะ
กระจายอยู่ใน ยี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ กรุงเทพค่ะ กลายเป็นเยอะที่สุดเลยนะตอนนี้ สิบเอ็ด ราย
ฉะเชิงเทราห้ารายค่ะ นครปฐมสามราย กำแพงเพชรสองราย ตากสองราย ปราจีนบุรีสองราย
เพชรบูรณ์ กระบี่ ขอนแก่น นครราชสีมานนทบุรี ปทุมธานี ภูเก็ต และสุพรรณบุรี จังหวัดละหนึ่งรายค่ะ
อกจากนี้ยังมีจังหวัดที่มีความเชื่อมโยงกับตลาดกุ้ง

เนื่องจากเป็นลูกค้าประจำมีประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนนะคะ
เพราะว่ากลุ่มนี้เขาเดินทางมาซื้อกุ้ง
แล้วก็กระจายออกไปในพื้นที่ ยี่สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ
เชียงใหม่อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นครราชสีมาสมุทรปราการ
ปราจีนบุรีฉะเชิงเซาชนบุรีระยอง
สระบุรีปฐุมธานีพระนครศรีอยุธยา
นนทบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครปฐมสมุทรสงคราม
ราชบุรีเพชรบุรีประจวบชุมพรและสงขลา
อาหารน่ะเนอะใครก็อยากทาน
พอมาซื้อแล้วก็ต้องกลับบ้านไปขายหลายจังหวัดเหลือเกินนะคะ
คุณผู้ชมป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ
ส่วนการติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวนะคะ
ยังไม่มีรายงานการติดเชื้อรายใหม่ของวันนี้
จากปกติที่ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย

วันนี้เป็นศูนย์นะคะเพราะอยู่ระหว่างการรอผลตรวจ
ตอนนี้เองตรวจไปแล้ว เก้าพันสี่ร้อย กว่ารายค่ะ
ตั้งเป้าไว้ หนึ่งหมื่นสามร้อย รายนะคะ
ก็ตรวจแหลบไปแล้ว ห้าพัน กว่าราย
ติดเชื้อ ห้าพัน กว่ารายที่ตรวจไปเนี่ยนะคะ

ทีนี้มาดูรายละเอียดจุดเสี่ยงกันหน่อยนะคะ
จุดเสี่ยงสำคัญเลยต้องเป็นที่สมุทรสาครค่ะ

พื้นที่สีแดงแดงตรงกลางเลย
ตลาดกุ้งค่ะจุดเริ่มต้นเลย

ตรวจไปแล้ว สองพันห้าสิบเอ็ด ราย ติดเชื้อ เก้าร้อยสิบสี่ รายนะคะ
ขณะนี้ยังไม่มีการเข้าไปตรวจซ้ำอีกรอบนะคะ
ถ้ามีการตรวจซ้ำอีกหนึ่งรอบอาจจะมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้น

ชุมชนซอยเศรษฐกิจตรวจไปแล้ว สองพัน กว่าราย
พบติดเชื้อเป็นร้อยละ หกจุดหนึ่ง นะคะ
ตลาดทะเลไทยค่ะตรวจไปแล้วนะคะหกร้อยห้าสิบสามติดเชื้อเก้าสิบเอ็ดค่ะ
ไทยยูเนียนตรวจไป หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะคะ ติดเชื้อ แปดสิบสี่

สีเขียวค่ะมีสะพานปลาสะพานปลาเนี่ยติดเชื้อสองรายนะคะ
บ้านเอื้ออาทรตลาดโกรกกรากชุมชนเดิมบางสาม
ตลาดมหาชัยตลาดสารเจ้าตลาดยายพ่วง
เซ็นทรัลมหาชัยและวัดบรรทูลค่ะนี่ก็เป็นจุดที่ห่างออกมานะคะ
ซึ่งเมื่อเช้านี้เองนะคะเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรค
แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครนำรถพระราชทานเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยสี่คัน
ออกไปให้บริการที่ชุมชนมหาชัยนิเวศที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการมาตรการเชิงรุกในการตรวจหาเชื้อนั่นแหละ ไปตรวจหาเชื้อกลุ่มผู้ใช้แรงงานแล้วก็ครอบครัวที่พักอาศัยในชุมชนย่านนั้น
ถ้าดูจากสายตาจะเห็นว่าทั้งคนไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าวเนี่ยมายืนต่อแถวกันแน่นเลยนะคะ
รอตรวจหลายคนก็ต่อไปตุ้มตุ้มต่อมต่อมไปฉันจะติดไหมใช่หรือยังวันนั้นหรือเปล่า
ทุกคนก็จะคิดอยู่ในใจแบบนี้ค่ะเพราะว่าพื้นที่การระบาดรอบใหม่เนี่ยเป็นชุมชนแออัด
ก็เลยลุ้นผลตรวจกันว่าจะรอดหรือว่าไม่รอดนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครก็มีการป้องกันตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ในช่วงบ่ายค่ะก็มีการตั้งจุดตรวจบริเวณชุมชนตลาดนัดโกรกกรากในตำบลมหาชัยเหมือนกัน
ก็ตั้งเป้าไว้ว่าทั้งสองแห่งเนี่ยจะตรวจให้ได้อย่างน้อยก็คือ สามพันห้าร้อย คนนะคะ
ส่วนกรณีที่มีชาวบ้านไปพบกลุ่มแรงงานต่างด้าวถูกนายจ้างนำขึ้นรถไปปล่อยที่แพย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเนี่ยจับตัวได้ทั้งหมดคือ สิบสี่ คนด้วยกันนะคะ กลางดึกเมื่อคืนนี้เอง
เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจฝ่ายปกครองตมสมุทรปราการสาธารณสุขอำเภอบางพลี
สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรปราการในตำบลบางปลาก่อน
แล้วก็จัดหาที่พักดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับแรงงานกลุ่มนี้เป็นอย่างดีนะคะ
โดยวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่สนามกีฬาแห่งนี้ด้วย
ก็พบว่ากลุ่มแรงงานกลุ่มนี้ยังคงอยู่กันครบค่ะ
รอขั้นตอนขบวนการของทางเจ้าหน้าที่
ที่อยู่ระหว่างให้สาธารณสุขเข้ามาตรวจคัดกรอง
แล้วก็เก็บตัวอย่างไปหาโควิดนะคะว่าติดหรือเปล่า
แล้วก็จะนำสู่สถานที่กักกันที่จังหวัดกำหนดเอาไว้
รอผลการตรวจหาเชื้ออีกครั้งก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการของกฎหมาย
ล่าสุดมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มเดียวกันที่เดินทางมาพร้อมกันเนี่ย
ถูกนำไปปล่อยทิ้งอีกจุดในย่านบางพลีด้วยนะคะ
ก็ต้องโทรศัพท์มาหาเพื่อนแรงงานด้วยกันอีกสามคน
บอกให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัวหน่อยเพราะไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนค่ะ
ตำรวจสพบังพลีก็จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปรับตัวมาอยู่รวมกัน
เพื่อเข้าสู่ขบวนการคัดกรองแล้วนะคะ
นายจ้างทำแบบนี้ถือว่ามีความผิดนะคะ
ตอนคุณรับเขาเข้ามาเนี่ยถ้าคุณเอาเขาไปทิ้งเพราะคุณกลัวโควิด
คุณก็ผิดด้านมนุษยธรรม หรือถ้าคุณเอาเขาเข้ามาแล้วคุณเอาเขาไปทิ้ง
เพราะคุณรู้ว่านำเข้ามาแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

ใช่เพราะฉะนั้นนายจ้างที่นำแรงงานกลุ่มนี้ไปทิ้งไว้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสมุทรสาครแล้ว
ต้องดำเนินการตรวจสอบติดตามนายจ้างมาดำเนินคดีนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของการที่นายจ้างเนี่ย
คือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเอาเข้ามาถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย
จะเอาเขาไปทิ้งไว้แบบนี้นายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
จากพูดถึงเรื่องนี้ก็พูดถึงเรื่องของการประชุมสอบคอด้วยว่า
หลังจากนี้ไปอาจจะมีการจัดโซนตามระดับความรุนแรง
ตามพื้นที่ที่มีการติดเชื้อเนี่ยนะคะ
เป็นโซนสีแดงสีส้มสีเขียวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
ตัวเลขเนี่ย มันเป็นแบบนี้การติดเชื้อเอาเฉพาะวันนี้เนี่ยนะคะ
มันลดลงกว่าเมื่อวานนี้เพราะมีการตรวจสอบมากขึ้น

แต่สิ่งที่น่าห่วงมีการเดินทางมาจากกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบแบบผิดกฎหมาย
ตรงนี้นายกบอกว่าจะต้องจับกลุ่มคนที่ลักลอบให้ได้มากที่สุด
เพราะกลุ่มคนที่หลบเลี่ยงการจ้างงานรวมถึงในจ้างที่ไม่จ่ายค่าแรงตามกำหนดตอนนี้
กำลังรื้อระบบใหม่ทั้งหมดและ
คนกลุ่มนี้ต้องถูกดำเนินคดีย้ำแบบนี้เลยนะ
ต้องถูกดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือคนที่หลบหนีเข้ามาเองนะคะ
ขณะนี้มีหลายโรงงานใช้แรงงานต่างด้าวแล้วก็เอาไปทิ้งตามที่คุณรัชพรได้อ่านไป
กลัวความผิด เรื่องนี้เองนายกบอกว่าประสานกับสบคให้หามาตรการดำเนินการต่อไป
รวมถึงให้กระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกลับมาทบทวนใบอนุญาตทำงานชั่วคราว
ให้กับกลุ่มแรงงานที่ลักลอบเข้ามาเพื่อไม่ให้เอาแรงงานที่ผิดกฎหมายมาทำงานได้อีก
วันพรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุมสบคแล้วก็จะหารือมาตรการต่างๆที่จะแก้ไขการแพร่ระบาด
หลังจากนี้อาจจะมีการแบ่งโซนนะคะเป็นโซนสีแดงสีแดงก็บ่งบอกแล้วแหละ
ที่เข้มมากที่สุดจะต้องอันตรายมากที่สุดถัดลงมาเป็นสีส้มเป็นสีเขียว
แต่ละโซนเนี่ยความเสี่ยงมากน้อยต่างกันนะคะรวมถึงจะมีมาตรการเฉพาะแต่ละพื้นที่ออกมา
รวมถึงปีใหม่ด้วย จะทำอะไรบ้าง หรือไม่ทำทำอะไรไม่ได้บ้าง
ปีใหม่นี้นะคะนายกยังตำหนิการนำเสนอข่าวทางสื่อโซเชียลมีเดีย
ที่เสนอข่าวไม่ถูกต้องหรือพิสูจน์ข้อเท็จจริงไม่ได้
ทำให้ประชาชนตอนนี้ฟังไปก็อุ้ย โอ้ย โห ฟังไปก็ สะดุ้งอย่างต่อเนื่อง

ใช่เกิดความตื่นตระหนกเกิดความแตกตื่นนะคะ
เพราะฉะนั้นนายกบอกว่า สิบเอ็ดโมงกับบ่ายสามเจอกันที่สบคเท่านั้น
ฟังสบคเป็นหลักเท่านั้นนายกย้ำนะคะ
ยืนยันว่าตอนนี้ประเทศไทยรับมือได้เมื่อเทียบกับต่างชาติ
ส่วนตัวนายกรับฟังข้อมูลทุกด้านขอร้องคนที่แชร์ข้อมูลไม่ถูกต้อง
โดยเฉพาะตัวเลขการแพร่ระบาดที่มันเยอะเกินจริงเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์กับประเทศนะ
ขอความร่วมมือช่วยกันแจ้งเบาะแสโดยเฉพาะคนในพื้นที่ให้ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่
แจ้งมาที่สำนักนายกก็ได้ยืนยันว่าจะปกปิดข้อมูลคนที่แจ้งอย่าไปกลัว
เพราะว่าหลายคนกลัวว่าเอาข้อมูลเรื่องใครที่พาแรงงานต่างด้าวเข้ามาเนี่ย
จะไปโดนคนมีสีคนมีสีจะไปรู้ข้อมูลแล้วจะกลับมาทำร้ายครอบครัว
นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวปกปิดข้อมูลนะคะขอให้แจ้งเข้ามาเถอะ
นายกบอกว่าใช้คำนี้เลยนะคนชั่ว เมื่อแถลงหลังแถลงเมื่อวาน
นายกใช้คำนี้เลยนะคนชั่วต้องถูกดำเนินคดี
อืมอ่านายกจริงๆนายกก็มีทั้ง Twitter เนาะ account ใช่ไหมแล้วก็มีเพจของนายกด้วยก็
ถ้าไม่แน่ใจไม่รู้จะแจ้งทางไหนเอาแบบชัวร์ก็ลองส่ง inbox เข้าไปหานายกดูก็ได้นะคะ ลองดู